เคยกันไหมคะสั่งอะไรออนไลน์แล้วมันได้กลับมามันไม่ตรงกับที่เราสั่ง

ผมได้แต่มันได้แบบคุณภาพแย่มาก
อันนี้อย่างหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นกรณีหนึ่ง

ไม่พีคสิคะเพราะว่าข่าวนี้ที่พีคมากคืออะไร
สั่งไฟฉายคุณผู้ชมไฟฉายไม่ใช่กระบอกนะคะ
ไฟฉายคาดหัวเนี่ยจะไปกรีดยาง
ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาสีชมพูสดใส
มันคืออะไรเอาดูซิดูซินี่ต้องเบลอไว้เพราะอะไร
ให้ดูเต็มไม่ได้เหรอพี่เบิร์ต

แต่เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไม่รู้มันคืออะไร

แต่อันนี้มันใช้กับผู้หญิงอะพูดแค่นี้ก็พอ
ทีนี้คุณผู้ชมคะสิ่งที่ได้มาเนี่ย

คือเอาจริงมันไม่ใช่สิ่งที่สั่งเลย
แล้วคุณจิราพรมรกฏอายุสี่สิบห้าปีเนี่ย
อยู่ที่เขาพนมที่กระบี่
เธอบอกว่าเธอซื้อของผ่านทางแอปช้อปปิ้งออนไลน์นั่นแหละ
แล้วเพื่อนบ้านมาฝากเธอซื้อไฟฉายฆ่าศีรษะ
จะเอาไปใส่กรีดยางช่วงเช้ามืด
ราคาที่สั่งซื้อไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
พอรถส่งของมาถึงหน้าบ้านปั๊บ

ได้ของแล้วอย่าลืมรีวิว
รับเหรียญเขาจะรีวิวยังไง
บอกว่าพึงให้ให้ห้าดาวเหรอ?
พึงพอใจ ไม่รู้เหมือนกันแต่ทีนี้ตอนที่รถส่งของมาถึงที่บ้าน จะให้กี่ดาวเนี่ย
พนักงานส่งของก็เอาของมาส่งให้

เธอยังคิดอยู่เลยว่าทำไมสั่งไป๑๘๐แล้วมันเพิ่มมาอีกสองร้อยสี่
เป็นค่าส่งมั้งก็ให้สามีจ่ายตังค์ไป
พอสามีเอาของมาให้เธอเอาแล้วปรากฏว่า
ดูปั๊บ เปิดดูปั๊บเอ้า มันไม่ใช่ไฟฉายคาดหัวนี่ นี่ที่ ต้องการ อยู่ด้วยที่มา นี่

ถามว่าเธอทำไงต่อเธอบอกว่าไม่รู้ทำยังไงอะ

แล้วเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้พี่บอกว่าเพื่อนบ้านพี่ฝากสั่ง

แต่เขาไม่เอาแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเหมือนกัน
ใช้ไฟฉายมันก็ไม่ใช่อยู่แล้ว ไม่ใช่ไงแล้ว
ทำไงต่อตั้งไว้ตรงหน้าขนำนี่แหละค่ะ
เผื่อใครผ่านไปผ่านมาอยากจะเอาไปเอาไปได้เลย
แต่เมื่อกี้เขากดรีวิวให้ห้าดาวนะพึงพอใจมากนะ
เดี๋ยวงงเหมือนกันหรือว่าของรีวิวคนก่อน
อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจจริง
นี่แหละค่ะแต่ถามว่านี่พี่ถามจริงพี่จะดำเนินคดีอะไรไหม

คือจะเก็บไว้จะเตือนใจว่าต่อไปสั่งของแล้ว
ก่อนจะจ่ายตังค์แกะดูเลยเปิดดูเลยว่ามันคืออะไร
มันตรงกับที่เราสั่งหรือเปล่าถ้ามันตรงถึงจะจ่ายตังค์ไป
แต่เอาจริงนะพี่เบิร์ตช่วงนี้มันมีข่าวแบบนี้บ่อยเลย
อาทิตย์นี้ว่าสั่งของแล้วพอเอามาเนี่ยมันไม่ตรงกับที่เราสั่งไว้
แล้วมันกลายไปแบบเอาไงจ่ายตังค์ไปแล้วด้วย

ใช่แต่คือส่วนใหญ่เวลาคนที่เขาเป็นผู้เสียหายแบบนี้
เขาจะเจอราคาประมาณแบบ สองร้อย ร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เหมือนกัน
แต่อันนี้จริงคุณกดรายงานไปได้นะ
ไปคุยกับเขาได้ว่าเราได้รับของไม่ตรงกับที่สั่ง

แต่มันผิดผิดจากชนิดไปมากจริงผมว่ามัน

ฉันจำได้ว่าข่าวก่อนหน้าเคยมีลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาไม่สามารถเปิดเผยชื่อร้านค้าได้